ท่านผู้ชมครับผมเชื่อว่าถ้าท่านเห็นคลิปนี้ก็คงตกอกตกใจ
เราตามให้แล้วนะฮะทั้งจักรยานยนต์ทั้งรถยนต์นะครับ

ดูคลิปก่อนนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สมุทรปราการนะครับ
เอาแล้วเนี่ยมันมีเรื่องกันก่อนแล้วเนี่ยเนี่ยมันไปเฉียวรถกันมานะ
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วไม่จบไง เอาแล้วเหยียบเลยกูว่าแล้ว

นี่ฮะอืมเหยียบเลยครับโอ้โห

ทีนี้รถก็ติดแงกกันหมดฮะไปไหนต่อไม่ได้แล้วนะฮะ

เหตุการณ์นี้นะครับทุกผู้ชมครับ

เช้าสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะฮะ
สะพานข้ามคลองใหม่ในซอยเทศบาลบางปูห้าสิบห้า
หรือว่าซอยยูซ่า ในพื้นที่อำเภอเมืองสมุทรปราการนะครับ

เราได้เจอ คนที่ ขี่ จักรยานยนต์นะฮะโอ้โห จริง
ที่ถูกทับจนบาดเจ็บสาหัสเนี่ยแล้วก็เจอคนที่เป็นเพื่อนเขาเนี่ย เขามาสอง คันนะ คนขับ ลงมาต่อยต่อ
คันคันละสองคนเนี่ยนะฮะ
นี่คือคนขี่จักรยานยนต์นะครับ
นายสมเจตต้นทองคำอายุสี่สิบสี่ปีบาดเจ็บนะฮะ
ดูข้อเท้าซ้ายแตกร่างกายฟกช้ำ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปคุยด้วยนะครับ
ได้รับอนุญาตจากแพทย์จากเจ้าตัวเรียบร้อยนะฮะ
สอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาบอกว่า
ตอนนี้เนี่ยอาการก็ดีขึ้นพอสมควร
แต่ต้องเข้าเฝือกรอทำกายภาพบำบัดนะฮะ
ก่อนเกิดเหตุเขาขี่จักรยานยนต์มาจากบ้าน

ระหว่างทางเขาบอกว่ามีรถเก๋งเนี่ย
ปาดหน้าแบบกระชั้นชิดจนหวิดเกิดอุบัติเหตุ

เพื่อจะถามว่าทำไมทำแบบนี้นะ
แล้วก็มีเพื่อนเนี่ยกับภรรยาเนี่ย

ก็พยายามไปขวางด้านหน้ารถคันนั้นเอาไว้
ก็เลยเห็นสองคันไปประกบรถเก่งคันนี้นะครับ

โทษแทนลูกชายเขาด้วยคือลูกชายเขาไม่ได้คนเกเรอะไรผมก็ผมก็โอเคโอเคก็คือเล่าเหตุการณ์ให้เขาฟังที่ว่า เขารีบ คือผมขี่มอเตอร์ไซค์

พอดีลูกชายเขาเนี่ยขับตัดมาข้างหลังไม่คิดว่าเขาจะแซง
ไม่คิดว่าเขาจะแซงอะไรขนาดนั้น
มันแซงแซงเสร็จมันก็ต้องปาดมาหา

แล้วเขาก็ไปแซง จะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันมั้งหรือยัง
มันไม่น่าจะเข้าใจผิดนะครับ
คือในกรณีเขารีบอยู่แล้วเขารีบมากคือ
เพื่อนคนเจ็บที่ขี่จักรยานยนต์ตามไปประกบนี่ก็บอกว่า
เขาก็แค่อยากจะไปถามว่าเออมันทำไมไม่ลงมาคุยกันก่อนนะครับ
น่งปาดหน้าเนี่ยแต่ขับหนีฮะพอข้ามคลองขึ้นสะพานเนี่ย

หลังเกิดเหตุก็รถก็ติดแงกไปไหนไม่ได้เหมือนกัน
เนี่ยเขาก็มาหาตำรวจสพเมืองสมุทรปราการนะฮะ

เพราะว่าที่นิ้วก้อยแล้วก็นิ้วโป้งเท้าด้านขวานะครับ
แล้วก็มีแถวศีรษะนะฮะ
เขาบอกว่าเขาก็ตอนเกิดเหตุลงมาจากรถก็ถูกทำร้ายเข้าไปเหมือนกันนะฮะบอกว่าตอนเช้าตอนเกิดเหตุเจ็ดโมงเช้าจะไป
ลูกที่โรงเรียนย่านแพร่กษาขับรถไปตามปกติอยู่ดีเลยมีจักรยานยนต์มาตะโกนเรียกมาเคาะกระจกหาว่าเขาขับรถปาดหน้ายังไม่รู้เลยว่าไปปาดหน้าตอนไหน
เนี่ยเขามีหลักฐานจากกล้องหน้ารถเนี่ยฮะของเขาเองเนี่ย
ใครเลย อยู่ดีๆเนี่ยมีคนมาประกบ
ผมก็เลยขับตรงไปอีกทีครับ
พอขึ้นสะพานก็คือเราติดครับ
ทีนี้มอไซค์คู่กรณีคันครับที่ เอาหมวกกันน็อกฟาดนะครับ
เขา มาจอดขวางหน้ารถครับแล้วเขาก็ลงมา
คือผมคือตอนนั้นผมอยากออกจากสถานการณ์นั้นครับคือผมไม่อยากมีเรื่องครับ
แล้วเราได้ทะเลาะกันมาก่อนหน้านี้ไหมหรือ ไม่ครับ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
คือทั้งผมกับเขาก็ไม่ได้รู้จักกันแล้วก็ไม่ได้ปาดหน้ากันมาก่อนครับ

เราไม่รู้ว่าเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นเป็นยังไงอยู่ดีเขามาเคาะเอง

คือถ้าสมมุติว่าผมปาดหน้าจริงทำไมเขาไม่บีบแต่ผม
แล้วเรียกผมคุยตั้งแต่ตรงเหตุตรงนั้นเลยครับ
ทำไมเขาถึงต้องขับตามมาพร้อมกับเพื่อนเขาอีกคน
นี่คือกล้องหน้ารถของคนขับรถเก๋ง

ซึ่งทั้งสองฝ่ายก็มีหลักฐานแต่ละฝ่ายกันไป
สพเมืองสมุทรปราการบอกว่ายังไม่ได้แจ้งข้อหากับฝ่ายไหนนะครับ
เดี๋ยวรอฝั่งคนเจ็บจักรยานยนต์เนี่ยอาการดีขึ้นก็เรียกมาสอบปากคำอีกฝ่ายแล้วก็